มาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูกรณีกำนันหัวร้อน
โหดรัวยิงคนในผับเพราะไม่พอใจพนักงานของร้าน
ใช่ค่ะแล้วก็หลักเนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำเมาเลยคุณผู้ชม
เพราะจริงปกติเนี่ยคือลูกเมียก็บอกว่ากำนันคนนี้ไม่ได้มีนิสัยแบบนี้เลย
แต่พอเล่าเข้าปากมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้

โอ้โหคุณดูสิต้องกลางขนาดไหนถึงกล้ายิงในผับแบบนี้

ปั้งปั้งปั้งปั้งแบบนี้
รัวไปเรื่อยในผับเนี่ยเปิดคลิปวงจรปิดในผับให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเห็นเหตุการณ์เลยนี่ยิงแปดนัดนะคุณผู้ชม
แล้วเห็นไหมหลังจากนั้นเนี่ยกาดมาช่วยจับตัว กำนันคนที่ยิงเนี่ยค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณนักสี่ทุ่มของเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคม
ในผับริมถนนสายบ้านแพงนครพนม ก็มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะสี่ราย
เป็นนักดนตรีสองรายเป็นลูกค้าอีกสองรายก็โดนยิงคนละนัดเนี่ย
เข้าตามลำตัวตามมือตามไหล่ตามสะโพก
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็รีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
อาการของคนที่โดนลูกหลงที่โดนยิงทั้งสี่คนเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วกำนันคนนี้คือนายภัยศาลแสงนารายอายุห้าสิบแปดปี
เป็นกำนันตำบลนางัวที่อำเภอบ้านแพงค่ะ
พอก่อเหตุเนี่ยตำรวจสพบ้านแพงก็คุมตัวไว้ได้
เขาเมาหนักมากเลยนะ โอ้โหตอนนั้นเมาหนักเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยึดปืนเก้ามมที่ใช้ในการก่อเหตุนี่แหละ
จากการตรวจสอบปืนปืนมีทะเบียนถูกต้องนะคะ
ทีนี้ก็ต้องคุมตัวกำนันภัยศาลเนี่ยมาสอบสวนต่อที่โรงพัก
กำนันภัยศาลก็บอกค่ะบอกว่าดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน

เขาคุมตัวไว้ทั้งคืนเลยคืนวันที่เจ็ดเข้าสู่วันที่
แปด พอวันที่แปดเนี่ยเริ่มส่างแล้วฮะแล้วก็สลึมสลือ
ในการที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจได้นะฮะ
ตำรวจสอบปากคำบอกโอ้เป็นมายังไงกำนัน
ถึงได้โหดอย่างนี้ พอให้การได้แล้วเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านกับเพื่อนนี่แหละ
ทีนี้ไม่พอใจพนักงานของร้านก็ตอนนั้นน่ะ
ไปเยอะไม่ได้สติแล้วก็เลยเดินกลับไปไปเอาปืนในรถ

ทีนี้เข้ามาในผับอีกรอบนึงเอาปืนออกมายิง
แล้วตอนยิงไม่ได้มีเป้าประสงค์ว่าจะยิงใครให้ตายนะ
ยิงแบบไม่มีเป้าหมาย เล่ายาวแบบนี้นิดหนึ่ง
บอกว่าในตอนเย็นของวันที่เจ็ดมีนาคมนะฮะ
คือหลังจากเสร็จจากการสร้างสาราการประเรียนวัดประจำหมู่บ้าน
ก็ดื่มฉลองกันมีทั้งเหล้าขาวเหล้าแดง
แล้วก็ตบท้ายด้วยเบียร์ทีนี้ฮะชักชวนเพื่อนมาต่อกันที่ผับดังกล่าว
ถูกพนักงานรับรถเนี่ยไล่ให้ไปจอดที่อื่น
ต้นตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็จอดทิ้งไว้
นั่นแหละฮะแล้วก็เดินเข้าไปในร้านพร้อมเพื่อนทีนี้
ครับ มีการตรวจวัดอุณหภูมิค้นอาวุธตามขั้นตอน ผมก็ได้เข้า
ไปเข้าไปในร้านในผับ และแป๊บหนึ่งนะกาดประจำร้าน
ก็มาบอกให้ผมไปขยับรถออกก่อน
เพราะว่ารถที่จอดไว้มันกีดขวางการจราจร
แต่ตอนนั้นผมกำลังแหมมันสนุกอะคุณ
เพิ่งดื่มเหล้ากันมาเหล้าก็เข้าปากอยู่ดีนะฮะ
ผมก็เลยไม่พอใจครับผมไปนะไปขยับรถจริง
แต่ก็ไปหยิบอาวุธปืนพกในรถเหน็บเอวเข้ามาด้วย
ทีนี้อากาศเขาเห็นว่าตรวจแล้วรอบแรกใช่ไหม

พอมานั่งเนี่ยอยู่คิดไปคิดมาเอาปืนออกมายิงดีกว่า
กำนันบอกแบบนี้บอกว่ายิงขึ้นฟ้าไปสามนัด
นี่ที่กำนันบอกนะที่ยิงเห็นในวงจรปิดเนี่ย
คือการยิงขึ้นฟ้าหลังจากนั้นกาดของผับ
ก็กรูเข้ามาแย่งปืนนะครับ
ระหว่างนั้นผมถึงเหนียวไกลปืนยิงกราดไปทั่วเลยคุณนะ

กระทั่งส่างเมาผมลำดับเหตุการณ์ต่าง

ผมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

เจ้าของร้านบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะพนักงานก็เห็นแล้ว
เห็นว่าผู้ก่อเหตุขับรถมาจอดด้วยกัน
เมาจากที่อื่นอยู่แล้วไงแล้วก็จอดขวางถนน
ทีนี้ก็เลยให้จอดในพื้นที่จอด

แล้วมันก็กลายมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม

ผู้ที่ก่อเหตุเขาไม่ได้ทะเลาะกับพนักงาน

ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับพนักงาน

ครับก็เธอบอกว่าพนักงานก็ต้องทำตามหน้าที่แหละนะ
จอดรถขวางอะไรไว้แบบนี้

ภรรยาของกำนันคนนี้บอกปกติสามีเป็นคนที่ขยันนะ
ทำงานเลี้ยงครอบครัวจะช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือชาวบ้านตลอดเลยไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร

ทางภรรยาก็คุยกับลูกสาวว่าจะเอายังไงดี
ต้องชดใช้ต้องเยียวยาคนที่ได้รับบาดเจ็บ
อีกอย่างหนึ่งที่ทางร้านได้ออกมาให้ข้อมูล

ทางร้านยืนยันนะว่าครั้งแรกที่กำนันเข้าไปเนี่ย
ได้มี การตรวจอาวุธ คือตรวจ อาวุธลูกค้าทุกคนแหละ ไม่มีไงไม่มี ปืนค่ะ
แล้วก็จังหวะที่กำนันเดินออกไปเลื่อนรถนี่แหละ
ก็ไม่คิดว่ากำนันจะเอาปืนมาด้วย
การเข้ามาครั้งที่สองก็เลยไม่ได้ตรวจอาวุธ
พกเข้ามาแล้วก็ยิงก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ทีนี้ตำรวจสพบ้านแพงเนี่ยก็บอกว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดนะ
แต่ก็ไม่เจอหลักฐานว่านายภัยศาลทะเลาะหรือว่าไปมีเรื่องกับใคร

เบื้องต้นก็เลยต้องแจ้งสามข้อหาค่ะ
มีพยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
ทีนี้ทางผู้ว่าผู้ว่าจังหวัดนครพนมเป็นยังไง
นายไกรสอนกองฉลาดเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนี้มีคำสั่งแล้ว
ให้ทางอำเภอบ้านแพงตั้งคณะกรรมการมาสอบข้อได้จริงกับกำนัน
เพราะว่าถ้าตำแหน่งกำนันทางอำเภอจะต้องดูแลนะ

ถูกต้องแล้วก็ตอนนี้สั่งให้พักราชการเอาไว้ก่อน
ตั้งคนทำหน้าที่แทน
ซึ่งถ้าเกิดว่าจากการตรวจสอบแล้วมีพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ย
เขาบอกว่าจะมีคำสั่งให้ออกจากราชการตามระเบียบ
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีอาญาอันนี้ทางผู้ว่า
จังหวัดนครพนมก็บอกนะคะบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไป
ทีนี้วันนี้เนี่ยตำรวจก็คุมตัวกำนันคนนี้
ไปที่ศาลจังหวัดนครพนมเพื่อขอฝากขัง
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดี
ส่วนชั้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
เป็นเรื่องเลยพอดื่มเหล้าไปนะเนอะ
ครับเล่าเข้าปากฮะทีหลังพอสั่งแล้วก็บอกว่า
ผมสำนึกแล้วผมเสียใจนะฮะ